ในโลกโซเชียลเขาก็ถามกันเลยว่าใครใคร
เป็นเจ้าของเจ้าของอะไรจ๊ะฟันปลอมค่ะ ต้องรีบออก ไม่ไม่ใช่ดิฉันนะคะเออ
ตัวก่อน ไม่ใช่ของคุณณัฐนันเพราะว่าของคุณณัฐนันฟันปลอมยังอยู่ในปากครบ ไม่ต้องโยนเลยค่ะ ไม่ใช่ค่ะฟันแท้ยังอยู่ค่ะ แต่นี่คุณผู้ชมดูสิมันอยู่ที่ตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวนะ เวลาไปกดตังค์คือยังไงเหรอคุณคุณ
ทายซิอันนี้ทำร่วงหล่นหรือลืมไว้
ไม่คุณดิฉันคิดแบบนี้นะหลายคนมองว่าเอ๊ะทำไมไปถอดวาง
ฉันอาจจะเดาว่าเขาอาจจะถอดมาอยู่แล้วไหม
เป็นไปได้ไหม เขาถอดแล้วเขาถือฟันปลอมกันแบบนี้เลยเหรอ ดิฉันไม่รู้ไง ไม่เคยใส่
เข้าใจว่าคนที่ใส่ฟันปลอมเนี่ยเวลาออกไปนอกบ้านก็มักจะต้องใส่ฟันปลอมอยู่ในปาก
พอไปถึงที่บ้านเอาก็ถอดแช่น้ำทำความสะอาดไว้
เขาก็ประกาศตามหาเจ้าของฟันปลอมให้มารับคืนเหมือนกัน
กรุงไทยสาขาน่านเนี่ยที่อำเภอเมืองน่านเนี่ยนะ
ตกกระจายค่ะเอ๊ะฟันปลอมมันถอดอยู่แบบนี้

ดึกบ่มีใครเจ้าเนี่ยเขียนไว้แบบนี้
ซึ่ง คนที่เขาไปดูโพสต์นี้นะ คนก็ถามแหละว่าเดี๋ยวนะ อืม
คนที่เขาไปกดตังค์ต่อจะจับก็ไม่กล้า
เอ๊ะโควิดก็กลัวฟันปลอมอยู่ในปากมีน้ำลายหรือเปล่าล้างหรือเปล่า
บางคนบอกว่าอวสารต้มแซ่บกระดูกซี่โครงอ่อนเลยจ้ะ
แล้วสงสัยไงว่าเอ๊ะทำไมต้องมาถอดฟันปลอมหรือว่าใช้ส่วนไหนของร่างกาย
ป่านนี้เจ้าตัวเขารู้หรือยังคุณว่า
อุ้ยคุณไม่ถ้าเกิดว่าเอางี้หลายคนก็คงจะวิพากษ์วิจารณ์แหละว่า
เออไปถอดฟันปลอมแล้วมาวางทิ้งอย่างนี้
ลองคิดกลับกันบางคนเขาก็มีคอมเมนต์เหมือนกันนะว่า
หรือไปหยิบอาจจะไม่ใช่ของตัวเอง
ไปติดของคุณพ่อคุณแม่มากำลังจะเอาไปให้หรือเปล่า

นี่เอาจริงนะดิฉันก็ดูข้อความคอมเมนต์คุณผู้ชมส่งเข้ามาใน ยูทูบ เนี่ยนะคะ

ว่าอาจจะเป็นคนที่เก็บได้หรือเปล่า
แล้วก็เอาไปวางไว้หรือเขาทิ้งหรือเปล่า
แล้วแล้วเอามาตั้งไว้ตรงนี้งั้นเหรอ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นเจ้าของฟันปลอมกำลังหาอยู่
เฮ้ยฉันไปถอดไว้ตรงไหนผมไปถอดไว้ตรงไหน
ไปรับคืนได้นะคะที่ธนาคารกรุงไทยสาขาน่านค่ะ
อืมบอกสาขาไปชัดเจนแบบนี้ เออ
แล้วเจ้าของเขาจะกล้าไปเอาคืนไหมดิฉันไม่แน่ใจ